ส่วนเรื่องดีก็ต้องเผยแพร่ด้วยเหมือนกัน
คุณผู้ชมลองคิดดูนะว่าถ้าตัวเองไปเที่ยวแล้วก็ลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้

แต่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ได้คืนค่ะ
เพราะว่ามีคุณลุงคุณป้าใจดีน่ารักคู่นึงเก็บเอาไว้ได้
เป็นยังไงเรามีคลิปมาให้คุณผู้ชมดูค่ะ

ทราบซึ้งมากในน้ำใจของคุณลุงคุณป้า

คุณป้าก็บอกคุณลุงก็บอกโอ๊ยจะมาให้เงินสินน้ำใจยังไงยังไงก็ไม่เอา
คุณป้าคุณลุงผู้ใจดีคนนี้เนี่ยนะคะคือคุณลุงแอดกับป้ามาลี
แม่น่าชื่นชมจริงคือเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นจากที่กลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ
เขาได้โพสต์เล่าเรื่องราวว่าไปชมวิวถ่ายรูปที่จุดชมวิวดอยกว่างจังหวัดน่าน
ปรากฏว่าถ่ายรูปเพลินลืมกระเป๋าสะพายทิ้งเอาไว้
ในนั้นก็มีเงินตั้งสองหมื่นกว่าบาทนะคะ
โทรศัพท์มือถือแว่นกล้องนาฬิกาถ่ายกล้องถ่ายรูปต่างมากมาย

ทีนี้คุณผู้ชมลืมไปตั้งนานอะพอมานึกได้อีกทีขับรถไปไกลกว่าหกสิบกิโลเมตรแล้ว
ในใจก็อกสั่นขวัญแขวนนะคิดว่าต้องหายแน่ๆเลยเพราะว่า จุดนั้นน่ะนักท่องเที่ยวอยู่เยอะ ครับ
พอกลับไปถึงปรากฏว่าคุณลุงคุณป้ายืนยิ้มรออยู่อะ
แล้วก็พูดว่าของหนูใช่ไหมลุงรออยู่
เท่านั้นแหละโอ้ยน้ำตาจะไหลนะคะลุงก็เลยบอกว่าเนี่ยลุงเพิ่งไปไร่กลับมา
เจอกระเป๋านี่แขวนอยู่ก็เลยเอาขออนุญาตเปิดดูหน่อยแล้วกัน
เห็นว่ามีโทรศัพท์มีเงินแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของก็เลยเก็บกระเป๋าไปแล้วก็เขียนบริษัททิ้งเอาไว้
หวังว่าเจ้าของเนี่ยจะกลับมาแล้วก็โทรติดต่อแต่มันจังหวะดีนะคะ
เจอกันพอดีเลยก็เลยได้คืนให้กันมอบให้กันต่อหน้าต่อตา
ทีนี้นักท่องเที่ยวเขาก็อยากจะมีน้ำใจเนาะตอบแทนคุณลุงคุณป้า
แต่คุณลุงคุณป้าบอกอุ๊ยไม่เอาไม่เอาลุงไม่รับนะ
แค่มาเที่ยวที่นี่ในฐานะเจ้าบ้านเนี่ยก็ดีใจแล้ว
ขอให้เที่ยวให้สนุกแถมยิ่งไปกว่านั้นคือ
ขากลับลุงกับป้าให้กล้วยไปทานด้วยอะคุณ ได้กล้วยได้ผลไม้กลับมาทาน
ใช่แล้วแบบนี้เนี่ยอิ่มท้องแล้วก็อิ่มใจมาก
ก็ต้องชื่นชมนะคะคนที่เป็นเจ้าบ้าน
เวลามีนักท่องเที่ยวเข้าไปเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ก็ช่วยกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีรวมถึงทุกคนในประเทศไทยเหมือนกัน
ถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็ดูแลช่วยกันด้วยนะคะ น่าชื่นชมนะคะ